ว่าอดีตอาจารย์หันมาปลูกผัก
เรียกได้ว่าเป็นผักที่ว่าขายดิบขายดี

หน้าตาของผักที่ผมพูดถึงเป็นยังไงไปดูกันครับ

ดูกันไปเรื่อยดูซิว่ามันคือผักอะไร

จริงเหรอ ผักเคลผักเคลแต่เขาบอกว่ามีเป็นชนิดของมันด้วย
ที่นี่ฮะบ้านเลขที่ สามเจ็ดเก้าทับหนึ่งหมู่สามตำบลคนทีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่เป็นบ้านของอดีตผู้ช่วยศาสตราจารย์เยาวลักษณ์ใจวิสุทธิหันศา
อดีตผู้เชี่ยวชาญประจำสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชร
เป็นเจ้าของสวนผักเคลวีออร์แกนิคบริษัทโอเมก้าสามหกเก้าแอนไลโคปินจำกัดมหา

ลักษณะแบบนี้นี่คือผักเคลที่เราเห็นทั่วไป
คุณเยาวลักษณ์เล่าให้ฟังว่าสำหรับผักที่ปลูกในแปลงผักของเธอ
มันเป็นผักกินใบยอดฮิตเลย
โดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพ

ราชินีแห่งผักใบเขียวต้อง

เคี้ยวกินได้เลย ระวังไปอยู่ใกล้มันเจ็บ
ไง อ่าใช่มันก็เหมือนกับผมหยิก ใบหยิก
เขาบอกว่าปัจจุบันปลูกผักเขาเรียกนะ
เขาเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ดี
เขาบอกว่าผักใบเขียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงก็ต้องยกให้เลย
แล้วช่วยเสริมเรื่องของสุขภาพ
ผักที่สวนแห่งนี้บอกเลยว่าเด็ดใบและทานสดได้อย่างที่เขาทำให้เราดู
เพราะเขาปลอดสารพิษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
ที่นี่นะฮะเน้นในเรื่องของการปลอดสารก็
แต่อายุการเก็บเกี่ยวจริงก็คือสักหนึ่งปีได้จะดีที่สุด
เขาว่าอย่างนั้นใครสนใจก็ลองติดต่อไปได้

หรือใครก็ตามที่มีความสนใจแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้อยู่ที่กำแพงเพชรก็ลองโทรไปสอบถามได้เหมือนกัน
จะซื้อหรือขอความรู้จะเอามาปลูกที่บ้าน
ที่บ้านคุณผู้ชมมีพื้นที่อยากจะปลูกเพื่อสร้างรายได้เสริม
ผมว่าก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับ
ดีนะไอเดียดีเพราะว่าผักเหล่านี้เป็นผักปลอดสารพิษ
แล้วมีประโยชน์ด้วยผักเคลมีประโยชน์แบบมีโปรตีนเลยนะ
ช่วงนี้ใครที่รักษาสุขภาพเขาก็นิยมกันนะคะ